ข่าวแรกเมาแล้วก็ทะเลาะกัน
คว้ามีดอิโต้มาฟันกันนะฮะ
นี่เป็นเหตุที่คนงานก่อสร้างที่ชนบุรีนะครับ
กินเหล้าอยู่ด้วยกันดีแล้วไม่รู้ไปมีปากเสียงเรื่องอะไรกัน
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าสามีอยู่โอ้โหโกรธอะไรขึ้นมานะฮะ
ไปคว้ามีดอิโต้มาฟันเพื่อนที่ร่วมในวงร่วมในแก๊ง
แล้วตัวเองพยายามเข้าไปห้าม ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพพานทองเข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
บริเวณอาคารพาณิชย์สามชั้นที่ตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ
ซึ่งเป็นที่พักของคนงานรับเหมาก่อสร้างต่อเติมหลังคา
เหตุนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
คือนายนิพนธ์ลาล้ำถูกชกที่ใบหน้า
และถูกฟันที่คิ้วขวาเย็บไปสี่เข็มครับ
และผู้บาดเจ็บอีกคนก็คือนายชะยันคำมา
ถูกฟันเข้าที่หน้าผากเหนือคิ้วซ้าย

สอบถามนางสำรานคำมาผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ตัวเองได้ยืนทำกับข้าวอยู่
โดยมีนายการศรีพลีผู้ก่อเหตุ
และผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนที่เป็นคนบ้านเดียวกัน
ทำงานเป็นช่างด้วยกันนี่แหละฮะ

นั่งกินเหล้าด้วยกันตั้งแต่เวลาประมาณหกโมงเย็น
คุยกันไปคุยกันมาในวงเล่าน้ำเปลี่ยนนิสัย

ฟังอะไรก็ขัดหูขัดตาขัดใจกันไปหมดนะฮะ
แต่ว่าไม่รู้เรื่องว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร

นายการคว้ามีดอิโต้ฟันนายนิพนธ์
ก็ถูกฟันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วนายการก็ได้ทิ้งมีดไว้ในที่เกิดเหตุ

ก่อนที่จะมาถูกจับได้ในเวลาต่อมาครับ
เรื่องต้นตำรวจได้สอบสวนทั้งสามคน

ผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความต่อนายการ
แต่ตอนนี้ได้มีการควบคุมตัวไว้แล้วนะฮะ
ก่อนที่จะมีการสอบสวนถึงสาเหตุที่แน่ชัด
และจะได้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุที่โกรธแค้น
เลือดร้อนขึ้นมาในวงเล่าคืออะไรกันแน่นะฮะ